ที่มีผู้ชายคนนึงถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องนอนนะคะ
ที่ขอนแก่นลักษณะก็คือคล้ายกับผูกคอตายแบบนี้นะคะ
แต่ว่าทางญาติบอกว่าจากการดูสภาพศพแล้ว
ไม่น่าจะเป็นการผูกคอตาย
เป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางโดยกลุ่มเงินกู้นอกระบบ

ผู้เสียชีวิตคือนายยอดชายแสนส่งอายุสี่สิบหกปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำห้ากรกฎาคม
นี่คือในห้องนอนที่บ้านในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะมีเลือดไหลอาบที่ช่วงล่าง
มีบาดแผลที่อวัยวะเพศแล้วตามตัวมีรอยช้ำด้วยนะคะ
ภรรยาบอกว่าไม่น่าจะใช่การผูกคอตายเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
บอกว่าคือเธอเป็นหนี้ประมาณแปดหมื่นกว่าบาท
ก็เลยสงสัยว่าเป็นกลุ่มเงินกู้นอกระบบมาก่อเหตุหรือเปล่า

ลงพื้นที่ไปคุยกับคนทวงหนี้ที่เขาไปเก็บดอกเบี้ยอยู่ใน
หมู่บ้านเนี่ยค่ะคนทวงหนี้รายนี้เขาบอกว่าตัวเขาอะเป็นลูก
จ้างของบริษัทปล่อยเงินกู้นอกระบบแห่งหนึ่งบริษัทอยู่ที่
จังหวัดสมุทรสาครปล่อยเงินกู้หลายรูปแบบทั้งทองรูปภัณฑ์
เครื่องใช้ไฟฟ้ายานพาหนะก็จะคิดดอกเบี้ยในอัตราที่แตก
ต่างกันออกไป เริ่มจากการไปหาลูกค้าในหมู่บ้าน ไปร่อนใบ
ปลิวใครสนใจก็มาทำสัญญาเก็บดอกเบี้ยรายวันตามสัญญาที่
ตกลงกันไว้ คนที่ให้ข้อมูลกับเราคนนี้นะคะบอกว่าในส่วน
ของเขาเนี่ยนะ วิธีการเก็บดอกเบี้ยไม่ได้มีการขู่ไม่มีการ
ใช้วาจาไม่สุภาพ ถ้าเก็บดอกเบี้ยไม่ได้หรือ ลูกค้าหายไป
จะคุยกับคนค้ำประกันแล้วค่อยตามตัวลูกหนี้ให้รับผิดชอบ
เป็นไปตามมาตรการของบริษัทเขายืนยันว่าในส่วนของเขาอะบริษัท
เขาไม่มีการใช้ความรุนแรงครับส่วนกรณีในยอดชายที่ผูกคอ
เสียชีวิตในบ้านแล้วญาติญาติสงสัยว่าเป็นฝีมือแก๊งทวงหนี้
หรือเปล่า ตัวคนให้ข้อมูลกับเราคนนี้นะคะยืนยันว่าตัวเขา
ต้นสังกัดไม่เกี่ยวนะ แม้ภรรยาของผู้เสียชีวิตจะเป็น
หนึ่งในลูกหนี้ของเขาก็ตามแต่คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเจ้า

ค่ะ ถ้าเป็นไปได้คือถ้าเป็นไปได้คือจะเป็นพวกที่นั่นแหละครับที่ว่านอกระบบที่
มาคือไม่มีสัมมาคารวะมีแต่ใส่ เป้งเป้งอย่างเดียวลูกหดอย่างเดียวนะ
ลูกค้าหนีก็คือติดตามผู้ค้ำประกันครับแล้วก็หาช่องทาง
กค้ากลับมาชำระให้มันจบนะครับผมก็คือปล่อยทั้ง
ทองนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าประกันรถยนต์ประกันอุบัติเหตุ
สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ก็ปล่อยทุกอย่างเลยครับครับ
แต่ถ้าเป็นทองต้องเก็บเป็นรายวันนะครับ

ต่อวันใช่ครับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเจ้าของร้านขายอาหารในหมู่บ้านค่ะ
นายคาทาวุฒิแก้วลังกาก็บอกว่าที่ร้านขายอาหารของเขา
ก็เป็นที่ที่กลุ่มเจ้าหนี้กับชาวบ้านจะมานั่งทำสัญญาเงินกู้นอกระบบกันเป็นประจำ
ในแต่ละครั้งชาวบ้านจะเป็นฝ่ายพามา
ในการทำสัญญาทุกครั้งก็สังเกตว่ากลุ่มเจ้าหนี้
ก็ดูเรียบร้อยนุ่มนวลไม่ได้มีท่าทีโหดร้ายกับชาวบ้าน
ยุพินภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่มานั่งทำสัญญาเงินกู้นอกระบบตรงนี้เลย
ที่ร้านของเขาเลยนี่นะคะ
ส่วนในแก้วค่ะหนึ่งในผู้ใช้บริการเงินกู้นอกระบบ
เขาก็บอกว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีคนขับรถ
ทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์ไปทวงเงินในหมู่บ้าน
ทั้งตอนเช้าทั้งตอนเย็นตัวเขาเป็นลูกหนี้ของในทุนคนเดียวกันกับนางยุพินนะคะ

เขาก็บอกว่ามันมีภาระหนี้สินก็เยอะอยู่พอสมควร
เบี้ยก็สูงก็ยากลำบากแหละเพราะว่าเขามีอาชีพขายพวงมาลัย
ทวงหนี้เขาจะมากันมีทีมเช้ากับทีมบ่าย
เช้าเวลามาเก็บดอกเบี้ยพูดดี
ถ้าลูกหนี้ไม่มีจ่ายก็จะพยายามบอกว่าหามาจ่ายให้ได้นะ
แต่ทีมเย็นนี่แหละจะก้าวร้าวหน่อย
ถ้าไม่มีเงินจะด่าเลยด่าลูกหนี้เลย
ส่วนกรณีนายยอดชายที่ผูกคอตายอะค่ะ
ในแก้วคนนี้บอกว่าผมก็ไม่กล้ายืนยันนะ
ว่าเกี่ยวกับแก๊งทวงหนี้หรือเปล่า มาทุกวันหลายคันผมก็บอกว่าโอ้ยกูตาลายแล้วผมก็บอกเงี้ย ทุกวันมันหลายคันจริง
แต่คนนี้ไม่ได้เป็นคนค้ำให้เขามันรับจ้างให้เขา
ถ้าเกิดว่าเอาหมื่นนึงเขาจะให้ห้าร้อยหรือพันอย่างนี้
แต่ทีนี้เขาหนีเลยสิเรื่องของเรื่องมันมันเอาเยอะใช่ไหมล่ะ
ได้ยินแต่บอกว่าอีกเจ้าที่เขาเอาให้น่ะ

แต่คนนี้ต้องรับผิดชอบเนี่ย
คนที่เอาน่ะหนีครับครับคนอยู่คนอยู่ไม่ได้ใช้

ทีมข่าวบอกว่าก็มีเรื่องของหนี้นอกระบบในหมู่บ้าน
แล้วก็มีการทวงหนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
แต่ถามว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกรณีผู้เสียชีวิตรายนี้ไหม
ก็ไม่มีใครตอบได้ทางบริษัทเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยว
มีคุณป้าคนนึงเขาบอกว่า
เคยมีคนที่อยู่ตรงนี้แถวนี้หนีออกจากชุมชนไปเลยนะ
เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายหนี้นอกระบบแล้วกลัวว่าจะถูกทำร้าย
พฤติกรรมแก๊งทวงหนี้ที่เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ก็มาเกือบทุกวัน
บางทีก็มีเบิ้ลรถเสียงดังเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็มี
เพื่อข่มขู่ให้ลูกหนี้ออกมาจ่ายเงินนะคะ
ส่วนกรณีในยอดชายที่ผูกคอตายเนี่ยค่ะคือเธอก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของการทวงหนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตำรวจก็แล้วกันว่าตำรวจรู้ไหมว่าในพื้นที่เขามีการปล่อยเงินกู้นอกระบบนะ
พันธุ์ตำรวจเอกพบกรกวินโยธินผู้กำกับสพนเรือบอกว่า
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานค่ะว่ามีแก๊งเงินกู้นอกระบบที่เก็บดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าถ้ามีก็จะจับกลุ่มดำเนินคดีในส่วนของดอกเบี้ยที่สูงเกินกฎหมายกำหนดนะคะ
อาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องรอผลการพิสูจน์
จากนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าผลตรวจเบื้องต้นออกมาแล้ว